กลับเรียนท่านประธาน รัฐสภาที่เคารพครับ
สมชายแสวงการ สมาชิกวุฒิสภา
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา

ที่เห็นภาคประชาชนเสนอ
ร่างแก้ไขรัฐมนูลเข้าสู่สภา
แล้วก็ได้มีโอกาสพูดคุยกัน

แม้ว่าผมจะมีคำถามหลายประการ
และมีความไม่เห็นสอดคล้องเยอะแยะมากมาย

ว่าการที่ท่านเอาเรื่องมาเสนอต่อสภา
ดีกว่าอยู่ในโซเชียล
ดีกว่าอยู่บนท้องถนน
แม้จะเป็นการเดินพร้อมกัน

และงานของพรรคการเมืองก็ตาม
ร่างนี้ไม่ใช่ไม่เคยเห็นครับ

ที่เราพินาร่างแก้ไขรัฐมนูล
สิบสาม ร่างในสภาแห่งนี้

ซึ่งก็ต้องยอมรับความจริงว่า
บางฉบับไปได้

สมาชิกวุฒิสภา หลายท่าน
โหวตให้กับร่างของฝ่ายค้าน

ที่มาจากประชามติ สิบหก ล้านกว่าเสียงนั้น

หนึ่งแสนกว่าชื่อเสนอมา
กับหลักการที่ประชาชน

ผมจำเป็นต้องยึดหลักที่ประชาชน

โดย หลักที่ว่า

หนึ่ง รัฐธรรมนูญที่แก้ไข

คือแก้ไขได้โดยง่ายโดยสภา

ใดใช้ไปแล้ว มีความที่เห็นว่าสังคมเปลี่ยนแปลง

สภาแห่งนี้ก็แก้ไข รัฐมนูล ว่าด้วยบัตรเลือกตั้ง

แล้วก็อยู่ในขั้นตอนนำขึ้นทูลเก้า

หลักการที่ว่าถ้าแก้ไขแล้วต้องกลับไปถามประชามติเสียก่อน
อันนี้เป็นหลักสำคัญที่ ผมยืนอยู่ในสภาแห่งนี้มา
ก็เห็นว่าสอดคล้องเพราะที่มาของ รัฐธรรมนูลนั้นเหนือกว่าสภา
ที่มาของรัฐมนุนนั้นมาจากเสียงของมหาประชามติ
แต่สิ่งที่ท่านผู้เสนอนำรายชื่อของคณะบุคคลเสนอเข้ามา
ในสภาแห่งนี้เป็นสิ่งที่ผมมีคำถาม

เมื่อเช้าต้องขออภัยท่านหัวหน้าพัก เพื่อไทย
ซึ่งก็เคารพรักกันดีนะครับคุณหมอชลน่าน
ท่านบอกว่าท่านเห็นชอบกับหลักการ ในร่างวาระที่หนึ่ง
และท่านจะรับพร้อมๆกับพรรคฝ่ายค้าน
ผมเองเนี่ยเป็นรองประธานคณะกรรมธิการพิจารณาการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่ผ่านไปแล้ว
คำถามว่าที่ท่านแก้บัตรสองใบไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ท่านจะรับหลักการการให้เหลือบัตรใบเดียว

ปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งร้อยกลับมาเป็นสามร้อยห้าสิบ
แล้ว ปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วบัตรหนึ่งใบ

เพราะประการแรกคือท่านนำร่างขึ้นทูลเกล้าแล้ว
เราไม่ทราบครับว่าจะโปรดก้าวลงมาเมื่อใด
ถ้ารับหลักการวาระที่หนึ่งได้
ผมคิดว่าจะเกิดปัญหาขึ้นในทางนิติวิธีมากมาย นะครับ
ผมก็ขอติงเพื่อนสมาชิก ที่ร่วมในสภาแห่งนี้ในฐานะพรรคร่วมฝ่ายค้านว่า
ท่านต้องมีความรับผิดชอบต่อรัฐธรรมนูญที่ท่านเสนอเอง
แก้ไขเข้าไปเองแล้วก็ร่วมเป็นกรรมธิการเอง
ไม่งั้นรัฐมนูลเนี่ยก็จะเป็นเรื่องอะไรก็ทำได้ตามใจชอบ
ผมเรียนท้วงติงเลยนะครับว่าเรื่องนี้รับหลักการไม่ได้
มันจึงเกิดปัญหาขึ้นมากมายเช่นเดียวกับเมื่อสิบสามร่างคราวที่แล้ว
ที่มีร่างรวมมาหลายเรื่องมันเลยทำให้ผมต้องโหวตตกไปในบางร่าง

ผมเรียนนะครับว่าหลักการการแก้ไขรัฐมนูลนั้น
ยังยืนยันว่ารัฐธรรมนูญหกสิบนั้นแม้ผ่านประชามติแล้วก็แก้ไขได้
แต่สิ่งสำคัญที่ถัดมาก็คือว่ารัฐธรรมนูลในระดับประเทศนั้น
มันมีที่มาที่ไปทั้งนั้นแหละครับ
รัฐมนูล สองสี่เจ็ดห้า ซึ่งมาจากคณะปฏิวัติ
ย้ำนะครับว่ามาจากคณะปฏิวัติ
เป็นการปฏิวัติครั้งเดียวในประเทศไทยของคณะราษดร
ซึ่งยึดอำนาจที่เรียกกันว่าระบบสมบูรณาญาสิทธิราชจากพระมหากษัตริย์
แล้วมาแปลงเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ถามว่า หลายคนเคยให้สัมภาษณ์ว่า
อาจารย์ปรีดีกับคณะราษฎรบางส่วนคิดอย่างไร
ผมก็เชื่อว่ามีแนวคิดที่ลอกเลียนจากฝรั่งเศส เยอรมันและอังกฤษ
บางท่านคิดที่จะเป็นระบอบประชาธิปไตยสมบูรณ์ โดยไม่มีพระมหากษัตริย์
แต่ถามว่า เมื่อ แปดสิบเก้า ปีที่แล้วทำไมถึงทำไม่สำเร็จ
เหตุผลชัดเจนครับ ประชาชนไม่ได้เอาด้วย
และ แปดสิบเก้า ปีที่ผ่านมา เราก็ยืนกันมาอยู่อย่างนี้
มีล้มลุกคุกคานบ้าง เกิดขึ้นรัฐประหารบ้าง
เพราะเราเริ่มต้นผิด มันก็เลยรัฐประหารกันเรื่อยมา
วันนี้เรามาสู่การแก้ไขรัฐมนูลอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งผมก็ไม่ติดใจว่าท่านจะเสนอได้สมัยหน้าท่านก็เสนอมาอีกได้ครับ
แต่เสนอแล้วให้มันมีความเป็นไปได้
เพราะสิ่งที่จะเสนอมาในคราวนี้เนี่ยมีประเด็นปัญหาหลายประการ
ซึ่งขออนุญาต ทางสภาก็สรุปไว้สิบสามประเด็น
แต่ผมคิดว่าประเด็นใหญ่ๆที่จะพูดถึงเนี่ย

มันมีอยู่ สี่ห้า ประเด็นโดยขมวดแล้วเนี่ยมันไม่สามารถไปได้หรอกครับ
ประการที่หนึ่งคือ ท่านจะให้เหลือระบบสภาเดียว
โดยอ้างว่าประเทศทั้งหลายในโลกเขาก็มีสภาเดียว
จริงอยู่ครับประเทศส่วนใหญ่เป็นประเทศสภาเดียว
และก็มีประเทศส่วนใหญ่ที่เป็นระบบสองสภา
และระบบสองสภาก็มีทั้งเป็นระบอบที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
แล้วก็มีทั้งระบอบที่เป็นประธานาธิบดี
หลายท่านเอ่ยไปแล้วครับไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมันสหรัฐอเมริกาออสเตรเลีย

คำถามว่าทำไมถึงมีสองสภาก็ รัฐธรรมนูญแต่ละประเทศก็ออกแบบ
ตามประวัติศาสตร์ของแต่ละประเทศ
เราลอกบางอย่างเราเอาเข้ามาใช้ในสิ่งที่ดี
แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะเอาเสื้อสูตรมาใส่แล้วไปทำนา
เราไม่ได้หมายความว่าเราต้องกินแฮมเบอร์เกอร์ กับปลาร้าทุกวันมันไม่ใช่
เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่เอารัฐธรรมนูลที่ดี
ของหลายประเทศมาดูศึกษาวิจัยแล้วก็ดัดแปลงมา
รัฐธรรมนูญ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สมาชิกหลายท่านพูดแล้วผมเป็นคนหนึ่งครับในการรณรงค์ธงเขียว
แล้วผมเห็นว่าดี เป็นประชาธิปไตยที่ชอบมาก
แต่ท้ายสุดก็มีช่องว่างช่องโหว ก็เกิดเหตุการณ์
ทุจริตโกงกินมีการแทรกแซงองค์กรอิสระ
แล้วท้ายที่สุดก็นำไปสู่การชุมนุมของพี่น้องประชาชน
เป็นที่มาของพัฒนาการรัฐธรรมนุน๖ศูนย์
ซึ่ง อาจารย์มีชัยท่านอาจจะเรียกรัฐธรรมนูญปราบโกง
ซึ่งประชาชนก็ชื่นชอบเราให้ความเห็นชอบ
ในการลงประชามติมา สิบหก ล้านกว่าเสียง
เพราะฉะนั้นโครงสร้างเหล่านี้
มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปมากกว่า
สิ่งที่พัฒนาการของรัฐมนูล
ดังนั้นท่านประธานครับ สองสี่เจ็ดห้า ที่คณะราษฎรยึดอำนาจ
จากพระมหากษัตริย์ รัฐธรรมนูญฉบับแรกเลยครับ สองสี่เจ็ด
ให้มีสภาเดียว คือสภาผู้แทนราษฎร
เราต้องพูดความจริง ว่าสภาผู้แทนราษฎรเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นั้น
ก็เป็นสภาที่มาจากการแต่งตั้งครึ่งหนึ่ง
มาจากการเลือกตั้งครึ่งหนึ่ง ที่สำคัญไปกว่านั้น
เราต้องพูดความจริงที่ผมคิดว่าจำเป็นที่ต้องพูดถึง
เพราะหลายคนเนี่ยพยายามยกประวัติศาสตร์
แล้วอ้างในหลายเรื่องที่จะเปลี่ยนแปลง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพฤฒิสภา แล้วก็เรื่องของการที่จะเข้าไปแทรกแซง
ของกระบวนการศาลและสารยุติธรรม
ผมขออนุญาตท่านประธานอ่านถึง รัฐธรรมนูญหลังจากสองสี่
คือรัฐธรรมนูญสองสี่แปดเก้า ที่จากสภาเดียวแล้วกลับมาเป็นสองสภาเพราะอะไรครับ
รัฐธรรมนูญ สองพันสี่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญหลังจากใช้ สองสี่เจ็ดห้า มา สิบสี่ ปี
ได้เขียนว่า เมื่ออนุกรรมการได้เรียบเรียงรัฐธรรมนูญฉบับถาว
วรสนองพระเด็จพระคุณสำเร็จลงด้วยดี
นำเสนอสภาผู้แทนราษฎรและสภาผู้แทนราษฎร

เพื่อส่ง พระราชวิจารณ์ถี่ถ้วนกระบวนความ
แล้วจึงมีพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าเหนือกล้ากระหม่อมให้ตรารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
ประกาศใช้ตั้งแต่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมา

ต่อมานายปรีดีพนมยงค์
ซึ่งดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในขณะนั้น
ได้ปรารบกับนายควงอภัยวงศ์นายกรัฐมนตรีว่า รัฐธรรมนูญ
แห่งราชจักรไทยนี้พระมหากษัตริย์ได้พระราชทานแก่ปวงชนชาวไทย
มาเป็นเวลาปีที่สิบสี่
แม้ว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์

เหตุการณ์บ้านเมืองได้เปลี่ยนแปลงไปเป็นอันมาก
นายกรัฐมนตรี จึงนำความปรึกษาหารือสมาชิกสภาผู้แทน
ราษฎรประเภทที่สองพร้อมคณะผู้ก่อการพระราชทานรัฐธรรมนูญ
เมื่อได้ปรึกษาตกลงกันแล้วรัฐบาล นายควงอภัยวงศ์
จึงเสนอญัตติต่อสภาผู้แทนราษฎร
ผมคงไม่อ่านทั้งหมดนะครับแต่สุดท้ายก็คือว่า
คณะของสภาผู้แทนราษฎรนั่นแหละครับ ได้ก่อกำเนิด พฤฒิสภาขึ้นในปี สองสี่
คือให้พฤฒิสภาประกอบด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกที่ราษฎรเลือกจำนวน แปดสิบ คน นะครับ
แล้วก็เป็นอีกส่วนที่สองคือสภาผู้แทน ซึ่งมาจากการเลือกตั้งโดยตรงและลับ
เพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์ที่พูดกันไม่หมด
ต้องพูดความจริงว่าก็ได้ให้กำเนิดสองสภาตั้งแต่สองสี่
เราก็เปลี่ยนในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เป็นวุฒิสภา เหตุผลเพื่ออะไรครับ
คณะราษฎรสองสี่เจ็ดห้า สิบสี่ปีผ่านมาเป็นสภาเดียว ทำไมถึงเป็นสองสภา
เพราะมันมีหน้าที่ที่ต้องทำหน้าที่ในการกลั่นกรองกฎหมาย
ทำหน้าที่ในการที่จะเป็นบัฟเฟอร์ระหว่างสภาผู้แทนราษฎรกับ สถาบันพระมหากษัตริย์
ผมก็คงขออนุญาตไม่ลงไปในรายละเอียดแต่ผมคิดว่าสิ่งที่ผ่านมาก็มีทั้งสภาแต่งตั้ง
สภาเลือกตั้งสภาผสมปลาสองน้ำ สุดแท้แต่
แต่วุฒิสภาที่ตายภายหลังเนี่ยก็ได้มีปัญหาบางประการ
แล้วก็มีส่วนสำคัญเมื่อตอนรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่มาเกี่ยวข้องกับโครงสร้างของ
การมีอยู่ขององค์กรอิสระซึ่งผมคิดว่าสำคัญนะครับ
จริงอยู่ครับถ้าไม่มีวุฒิสภา มีสภาเดียว
สมาชิกหลายท่านก็พูดไปแล้วว่า มันอาจจะเกิดเผด็จการรัฐสภา
ซึ่งก็เคยเกิดครับ ตอนตีสามก็เคยเกิดแล้ว
ก็คือพรบนิรโทษกรรมสุดซอย ในอดีตก็เคยเกิดแล้ววิกฤตรัฐธรรมนูญ
แม้มีวุฒิสภาในปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบ ก็เกิดรัฐธรรมนูญที่มีการแก้ไขสุดซอยเช่นกัน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ยังคงอยู่ผมคิดว่าจำเป็น
ก็คือการตรวจสอบถวงดุล หลายท่านบอกว่าไม่มีความจำเป็นหรอก
เพราะวุฒิสภาชุดนี้ ไม่ได้มาถ่วงดุลตรวจสอบอะไร
หลายเรื่องท่านอาจจะไม่รู้ ในอดีตและปัจจุบัน
วุฒิสภาก็ยังทำหน้าที่ในการตรวจสอบคุณสมบัติความประพฤติ
และพฤติกรรมทางจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง

หลายท่านไม่ผ่านวุฒิสภาด้วยเหตุผลทางจริยธรรมมากมาย
วุฒิสภาชุดนี้ เป็นบทเฉพาะการที่เหลือระยะเวลาอีกสองปี
ถ้าท่านจะตัดวุฒิสภาชุดนี้ผมก็ไม่ติดใจอะไร
เพียงแต่ผมคิดว่าท่านทำมาไม่รอบครอบ
เพราะสิ่งที่สำคัญคือ บทหลักของรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ท่านได้ตัดโอกาสของภาคประชาชนที่จะเข้าสู่ขบวนการการเลือกกันเอง
ซึ่งเป็นครั้งแรกที่รัฐธรรมนูญหกสิบได้บัญญัติ
ให้กลุ่มคนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มด้านบริหารราชการแผ่นดินและความมั่นคง
กลุ่มกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม กลุ่มการศึกษาครูอาจารย์ นักวิจัยและผู้บริหารการศึกษา
กลุ่มการสาธารณสุขกลุ่มอาชีพทำนาและปลูกพืชล้มลุก
กลุ่มอาชีพทำสวนป่าไม้ประสุทธิ์ประมง
กลุ่มอาชีพพนักงานหรือลูกจ้าง กลุ่มอาชีพสิ่งแวดล้อมผังเมือง
กลุ่มด้านค้าธุรกิจ กลุ่มด้านวิทยาศาสตร์สตรี กลุ่มคนพิการ
ที่จะเข้ามาเลือกกันเองแล้วเป็นสมาชิกวุฒิสภา
ท่านกำลังจะตัดทิ้งไปทั้งหมดเพื่ออะไรครับ
เพื่อผมจะบอกในส่วนที่สองว่า

ท่านปรับวิธีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐมนูลมาตรา สองห้า

นี่เป็นหมากครึ่งหนึ่งที่เดินเข้าสู่สภา

เพราะวุฒิสภาทำให้การแก้ไขรัฐมนุนไม่ได้ดั่งใจ
ท่านอาจจะอยากแก้หมวดหนึ่งหมวดสอง
อยากจะแก้บางเรื่องที่ท่านพูดในท้องถนน

ก็จะเหลือสภาผู้แทนราษฎรสภาเดียว

ก็จะเหลือแต่การแก้ไขรัฐธรรมนูลโดยสภาผู้แทนราษฎร

มาตราที่เหลืออยู่ในรัฐมนูลฉบับนี้

ไม่ว่าจะเป็นหมวดที่เราสงสัย
ไม่ว่าจะเป็นหมวดหนึ่งหมวดสอง หรือเรื่องของการเข้าไปครอบงำอื่นๆอีกมากมาย
ประเด็นที่สาม ที่ได้ เห็นว่ามันมีปัญหาและไม่สามารถไปต่อได้
เพราะท่านกำลังเข้าสู่การครอบงำอำนาจ
ที่ถูกแบ่งไว้ ระหว่างนิติบัญญัติบริหารและตุลาการ
สภาพผู้แทนราษฎรกับคณะ รัฐบาลในฝ่ายบริหาร
อาจแยกกันไม่ค่อยออกเท่าไหร่หรอกเพราะเราใช้ระบบรัฐสภา
แต่ฝ่ายตุลาการเนี่ย ชัดเจนมาตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้านะครับ
ชัดเจนมาตั้งแต่การเขียนรัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศไทย
ว่า ศาลมีความเป็นอิสระ
ในมาตราห้าสิบแปดบอกการพิจารณาอรรถคดีเป็นอำนาจ
ในการพิจารณาอรรถคดีให้เป็นไปตามกฎหมาย
ท่านกำลังตั้งคณะผู้ตรวจการ ศาล และศาลรัฐธรรมนูญ
ประเด็นนี้ต้องพูดครับเพราะสำคัญมาก
และยังมีอำนาจในการถอดถอนประธานศาลรัฐธรรมนูญ
ประธานศาลดีกาประธานศาลปกครองสูงสุด
ตุลาการสารรัฐมนูลผู้พิพากษาสารดีกา
ตุลาการศาลปกครองสูงสุดออกจากตำแหน่ง
คำถามว่าท่านมีอะไรโกรธเคืองกับสารรัฐธรรมนูญนักหนา
เหตุผลของการแก้ไขรัฐธรรมนูญคราวนี้
พุ่งเป้าไปที่การยุบศาลรัฐธรรมนูญ อาจจะบอกว่าไม่ได้ยุบหรอกศาลยังอยู่
แต่ว่าท่านส่งผู้แทนเป็นฝ่ายค้านของสภาผู้แทนรัศดรเข้าไปสามคน
ส่งผู้แทนที่เป็นสสพรรคร่วมรัฐบาลอีกสามคน
แล้วก็ให้ตุลาการจากที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาและศาลปกครองสูงสุด
หมายท่านเลือกหกคน เหลือสามคน
ให้สภาผู้แทนราษฎรเป็นคนเลือก
ในสามควบคุมทั้งสารรัฐธรรมนูล
ควบคุมสารดีกาในเรื่องการถอดถอน
ควบคุมศาลปกครองสูงสุด
ควบคุมองค์กรอิสระ
ผมก็สงสัยต่อไปว่ามันมีคดีความค้างกันอยู่ในปปชเยอะหรือไง

ผมสงสัยว่าท่านมีเจตนาอะไร

หรือโกรธเคืองมีอคติอย่างไร
กับสารรัฐธรรมนูล
สารปกครององค์กรอิสระที่ผมว่า

ถ้าลงอ่านในรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขที่เสนอมาเนี่ย

จะมีหน้าที่ในการที่จะ

เกี่ยวข้องกับคำวินิจฉัย
ของสารรัฐธรรมนูลนั้น
ถามว่าอยู่สภามาเนี่ยไม่รู้เหรอครับ

ศึกษานั้นหมายความว่าอะไร

ของการเปลี่ยนแปลงกฎหมาย

คำวินิจฉัยต่างของศาล

สุดโต่งสุดกู่

ศาล แทรกแซงกระบวน

ท่านผู้ชี้แจงพยายามอธิบาย

พรรคเดโมแครตพรรครีพับลิกัน

แต่เขาไม่ได้แทรกแซงและเขามีความเป็นอิสระ
แล้วเขามีความพร้อมกันทั้งประเทศมากกว่าประเทศไทยอีกเยอะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านเสนอขณะนี้ยังไกลเกินความจริง
และผมคิดว่า มันเป็นการเสนอที่เป็นไปไม่ได้
ในการที่จะเข้าไปแทรกแซงความเป็นอิสระ ทั้งปวงของศาลยุติธรรม
สารรัฐธรรมนูญศาลปกครองสูงสุด
คณะกรรมการปปชคณะกรรมการการเลือกตั้ง
และองค์กรอิสระอื่นทั้งปวง
มาครับ ท่านอยากตั้งผู้ตรวจการ กองทัพ
ผมก็ไม่ขัดข้องนะครับ ถ้าท่านอยากจะตั้งผู้ตรวจการกองทัพ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็อยู่ในสภากลาโหมอยู่แล้ว
มาจากฝ่ายบริหาร มาจากการเลือกตั้ง ของ
รัฐมนตรีกลาโหมก็มาจากผู้แทนที่ไปจากสสไม่ใช่หรือ

มีตัวอย่างสำคัญบางประการเช่น ไม่ใช่กองทัพหรอกครับ
ท่านรองนายกท่านหนึ่งไม่เอ่ยนาม

ท่านประชุมกตลด้วยอาการเมาวายและด่าตำรวจสี่ชั่วโมง

ไม่ได้หมายความว่าสภาทั้งหมดจะเป็นเช่นนั้น
แต่ถามว่าบุคคลที่ท่านจะส่งเข้าไป

ท่านจะส่งไปอยู่ในคณะผู้ตรวจการ
ศาลและศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ
เป็นใคร มาจากไหนใช้อำนาจแทนท่าน
แล้วมีผลประโยชน์ทับซ้อนไหม
สามารถเปลี่ยนแปลง อัฐคดีได้ไหม
คำตอบผมเนี่ยผมไม่ไว้วางใจครับ

แม้ขณะนี้ยังใช้อำนาจหน้าที่
ในฐานะกรรมธิการแทรกแซงได้เลยครับ

เป็นสิ่งที่เสนอมาแล้วเนี่ย
มันเป็นไปไม่ได้ ในทางปฏิบัติ
แล้วมันเป็นการเสนอที่ผมคิดว่า

และไม่ได้บอกความจริงกับประชาชนทั้งหมด
โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนสิบหกล้านเสียงเนี่ย

ผมก็ต้องอ้างล้านสิบหกล้านเหมือนกัน

เรื่องการที่ท่านจะไปยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติ

ความจริงไม่ใช่เรื่องต้องยกเลิกเลยครับ
ท่านเข้ามาร่วมกับวุฒิสภาสิครับ

ติดตามการเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์ชาติ
ผมอยากเห็นคนหนุ่มสาว

อย่าง พี่ๆสสที่อายุมาก

ผมผ่านเหตุการณ์หกตุลาหนึ่งเก้า
พฤษภาธมินผ่านมาหมดเหมือนกันครับ

เราไม่อยากเห็นความแตกแยกขัดแย้ง

ท่านมาเสนอกฎหมายสภาผมถึงบอกว่าดีใจ
แต่ถ้าท่านเสนอแล้วมันเป็นไปไม่ได้

ตอนสมัยเป็นเลขาวิปสนช.

ก็ประสานแก้ไขกฎหมาย

ให้เป็นกฎหมายเสียให้ถูกต้องไปจำนวนมากแล้ว
แต่คำสั่งบางอย่างมันเป็นคำสั่งที่ออกโดยชอบ
แล้วก็แก้ไข บางเรื่องมันไม่สามารถย้อนกลับได้